สวัสดีครับคุณครู

ไม่ใช่คุณครูแต่เป็นอาจารย์ปอ

แน่นอนค่ะเตรียมชุดไปทำบุญวัน
ก็จะใส่ตั้งแต่วันนี้ค่ะแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาก็ไปเลย

ไม่อาบแล้วล่ะค่ะช่วงนี้

วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ อ๋อค่ะ
เราจะมาพูดถึงเลขที่เป็นพลังของหัวใจธรรมะ
ซึ่งตามปกติแล้วเราพูดบ่อยในเรื่องของเลขห้าเก้า
แต่เราจะไปเน้นหนักในด้านของแง่มุมการปล่อยวางการมีสติ อ่า
ความรอบครอบเป็นผู้ที่ดูเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะนะคะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นหนักทางด้าน

ว่าเพราะอะไรเราจะแตกแขนงออกมาให้เห็นเลยค่ะ
อย่างเลขห้าก็คือดาวพฤหัสบดี
ซึ่งบางตำราจะบอกเลยว่า

ดาวครูนี่คือเป็นผู้ที่มีลักษณะชอบสอนชอบเรียนรู้
และเป็นคนที่ใจเย็นเข้าใจเด็กเข้าใจทุกคนที่เข้ามาฝ่ายหาความรู้
สำหรับดาวครูแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เปิดรับความรู้อยู่ตลอดเวลา
ความรู้ไม่มีวันเต็มเหมือนน้ำที่ไม่มีวันเต็มแก้ว
พร้อมที่จะให้เติมได้ตลอดเวลานะคะ แล้วในเมื่อความรู้เขาได้ครบแตกฉานแล้วเนี่ย
เขาก็จะมองถึงคนรอบตัวที่อยากรู้เหมือนเขา เขาพร้อมที่จะแนะนำแบบไม่กักวิชา อืม
พร้อมจะสอนพร้อมจะให้ความรู้แล้วพอมาบวกกับเลขเก้าล่ะ
บวกกับเลขเก้าเกิดอะไรขึ้นพระเกศเป็นเรื่องของพลังในการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิ อ๋อ
บายง่ายเลยว่าคุณครูมารวมกับบันไดในการปีนเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยทำให้การเรียนรู้ในเรื่องธรรมะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นไปได้อย่างดี ค่ะ
และพร้อมที่จะบอกกล่าวกับคนที่เขาสนิท หรือคนที่เขารักหรือคนรอบตัวที่อยากรู้เหมือนเขาอะนะคะครับ
ทำให้การปฏิบัติธรรมการสวดมนต์ และการมีสมาธิต่างๆเนี่ยมีความอย่างอย่างรู้อยู่ในตัวแล้ว
ทำให้ทำได้ดีและไปให้ถึงเร็วที่สุด อ่ามากกว่าคนอื่นเลย ค่ะ
เอาเป็นว่าทำบุญเห็นผลไวค่ะสำหรับ ห้าเก้า
แล้วพูดถึงการทำบุญแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์แนะนำการทำบุญแบบไหนในช่วงนี้
เอาง่ายเลยที่ เราทำได้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ทำประจำ ทำได้คุณชนะปล่อยอะไร
ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์บางทีปล่อยสัตว์ใหญ่ก็ปล่อยโค
เป็นคนดีจริงเลยคุณชนะเนี่ยปล่อยปลาที่อยู่ในมือสองมือออกไปแล้วใช่ไหม
จับไม่ค่อยอยู่ จับปลาสองมืออันนี้ผมแนะนำเลยนะ สองมือ
แนะนำให้ทำ แนะนำว่าอย่าทำไปปล่อยปลาดีกว่า
มันจะไม่เหลือแม้แต่ปลาสักตัว
เดี๋ยวจะบอกวิธีปล่อยปลายังไงในช่วงวันเกิดนะคะ
ว่าจะต้องปล่อยกี่ตัวกี่อะไรแบบนี้อาจารย์ปอมีมาแนะนำด้วย
จริงเราสามารถปล่อยได้ทุกวันล่ะ แต่ไหนๆก็จะเป็นวันวิสาขบูชาวันบุญใหญ่ ครับ
แล้วเนี่ยการปล่อยปลาหรือปล่อยสัตว์ต่างขอให้ยึดกำลังวันเกิดไว้
กำลังเลขวันเกิดนะคะ อย่างเช่นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะ ครับ
ให้ปล่อยทั้งหมดอะคุณ อ่าหกตัวท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ หกตัว
อาทิตย์ปล่อยไปเลยหกตัว เรียกเรียกว่าปล่อยตามพลังวันเกิด
ส่วนวันจันทร์ล่ะคะ วันจันทร์ค่ะก็ปล่อยสิบห้าตัวนะคะ ครับ
วันจันทร์สิบห้าตัวเยอะหน่อยเยอะหน่อยปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ปลาอะไรก็ได้ค่ะ
ส่วนวันอังคารล่ะคะวันอังคารแปดตัววันพุธก็มีพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนด้วยพุธกลางวัน
พุธกลางวันสิบเจ็ดตัว เป็นสิบสองตัวค่ะ ค่ะส่วนพุธกลางคืน
และก็ วันพฤหัสวันเกิดผม นี่นี่นี่ ปล่อยเยอะหน่อยนะคะสิบเก้าตัว ตัว
ตัวที่อยู่ในมือไม่พอแล้วต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ
ส่วนวันศุกร์ค่ะ ค่ะ วันศุกร์นะคะ ยี่สิบเอ็ด ตัวค่ะ
และวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์แนะนำให้ปล่อย สิบ ตัว
ก็คือปล่อยตามพลังของวันเกิดของแต่ละคน เลย ถูกต้องเลย ค่ะ
แล้วอันนี้ไม่ไม่เฉพาะแค่ปล่อยสัตว์นะคะอย่างเช่นการสวดมนต์ก็เช่นกันเรา ครับ
เรายึดตัวเลขหลักสวดมนต์เกิดตามจบตามกำลังวันเกิดได้
ถูกต้องค่ะ เอาล่ะก็ถือว่าเป็นการเสริมมงคลนะ
ใช่แล้วค่ะก็ได้เคล็ดลับกันไปแล้วนะคะ
วิธีการเลือกใช้เลขห้าเลขเก้าให้มันเสริมบุญกันไปนะคะ
คราวนี้เรามาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาให้อาจารย์ปอช่วยวิเคราะห์กันหน่อยนะคะ
ส่งเข้ามาภายใน ห้า นาทีแรก ท่านแรกนะคะ คุณโอ อาชีพขายขนมค่ะอาจารย์ปอ

ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หก หก อืมเลขนี้เป็นมงคล ดีไหม คะ ครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หก หก นะคะ

เลขนี้บุคลิกภายนอกคนมองจะค่อนข้างเราจะดูค่อนข้างมูดดี้อะอารมณ์ไม่ค่อยดี
มองเป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยดีมองเป็นคนที่โอ้ยอย่าไปคุยกับเขามากเดี๋ยวเขาดุเอา
ถ้าจะมีผลกับการขายของนะ
นั่นน่ะสิเป็นอาชีพค้าขายด้วย
ตามด้วยเลข สามหนึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างร้ายแรงในเรื่องของทั้งอารมณ์ทั้งคนโกงค่ะ
ก็กดดันเครียด

คือเบอร์นี้ไม่อยากจะบอกว่าแทบจะไม่กล้าดูให้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเบอร์นี้เนี่ยควรเปลี่ยนเลย

เจ็ดหก เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเป็นเลขเสียขั้นรุนแรงอยู่แล้ว
ในเรื่องระทมรักระทมทุกข์ใช่ไหมคะ
เป็นเป็นคู่เลขศัตรูเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้พูดแล้ว
ว่า เจ็ดหกหกเจ็ด เนี่ยเป็นคู่เลขศัตรู
ละทมรักและทมทุกข์และทมเรื่องเงิน
เอาล่ะเป็นไปได้ควรจะเปลี่ยน

ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรเดี๋ยวถามอาจารย์ปอนได้หลังใหม่
เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางโซเชียลของอาจารย์ปอเอาไว้

คุณวิไลลักษณ์นะคะอาชีพแม่บ้านนะคะ

อารมณ์ดีนะคะห้าห้าสองศูนย์สี่เจ็ดค่ะ

เป็นคุณแม่บ้านที่บุคลิกภายนอกดูทำงานเป็นขั้นตอนค่ะ
เป็นคนที่มีระเบียบรอบครอบค่อนข้างใจเย็นมาก
แล้วถ้าเป็นคุณแม่บ้านที่ต้องดูแลที่บ้าน
จะยอมลูกชายและสามีมาก

แล้วบางทีก็ส่วนหนึ่งเราก็อาจจะต้องพึ่งพาเงินจาก
ทางคุณพ่อบ้านมาช่วยด้วยเนาะ

ใช่แล้วก็บุคลิกเป็นคนอ่อนโยน
ขี้ใจน้อยด้วย ขี้ใจน้อยด้วยด้วยเลข สองศูนย์ นะคะ ขี้ใจน้อย
แล้วก็ตอนนี้เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ

เป็นเรื่องของการที่พูดอะไรคนมักจะเข้าใจผิด ทั้งๆที่ไม่ได้มี เจต อ๋ อ

ค่ะ เป็นคนจริงจังกับคำพูด เบอร์นี้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็คือกลางๆมีโอกาสก็เปลี่ยน ค่ะตกลงเบอร์นี้ดีไหมคะ อืม อาดู แล้วไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับอ๋อ ถ้ามีโอกาสก็น่าจะเปลี่ยน ชีวิตก็จะดีกว่า นี้นะ เป็นเรื่องของความ ค่ะโอ เค ค่ะ
เชื่อเป็นเรื่องของ ตัวเลขนะ ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้ครับ คุณเปิ้ล อ่าทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับ เลขด้านหลังเลยนะ ก็ คือ เก้า สอง แปด สี่ สาม สาม หกอ่าเลขนี้เป็นไงฮะ ถูกต้องใช่ค่ะค่ะ อืม ค่ะ โอ้ กึ่ง ๆค่ะ คืออย่าง เก้าสอง นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี กึ่งๆเหมือนกัน

เป็นเรื่องเท่าแก่นี้เงินก้อนโต
แล้วก็เป็นคนที่บริหารงานได้ดีต่อยอดธุรกิจได้ดี

ชีวิตมักจะเจอแต่เรื่องของคดีความ

ถูกเอาเปรียบเรื่องสัญญาประมาณนี้เลย
สัญญาว่าจะจ่ายเงินตอนไหนก็จะโดนเลื่อนตลอด

แล้วตามด้วย สี่สาม โถถ้ามาขนาดนี้แล้ว
หุดหงิดก็ต้องแบบเต็มที่กับคำพูดแหละ
พูดจาแบบรุนแรง แรงนิดนึง
ก็คือแล้วสามสามเนี่ยเป็นมนุษย์ hyper ค่ะ

ใช่นิ่งไม่ได้เลยแล้วตามด้วยสาม
ปกติ สามหก ก็เป็นเลขดีเป็นเสน่ห์ของความเป็นตัวตน

ค่ะ เลขนี้ก็เลยบอกว่ากึ่ง
แต่เปลี่ยนได้ก็ดีนะเพราะเรื่องคดีความมันไม่ดีหรอก

ไปติดตรงเรื่องของตัวเลขที่มันจะทำให้เกิดคดีความ
ใช่ทั้งหมดทั้งมวลก็ใช้วิจารณญาณนะคะ
เป็นเรื่องของเลขศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม
ข้อมูลอื่นเพิ่มเติมถ้าใครอยากจะปรึกษาอาจารย์ปอ

ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอนะคะ

ใช่ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวมาตอบคำถามกันแล้วก็ไปต่อกันได้
ทางโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอนะครับ